เป็นห่วงเป็นใยมีความกังวลใจส่งถึงคุณตายชุติมาแหละ
เพราะว่าสามีคุณทิมพิธาเนี่ยนะคะ
ก็ได้พาน้องพี่พิมไปท่องเที่ยวที่ญี่ปุ่น
ส่องไปส่องมาไม่เห็นคุณตายสักกับรูปเดียว
เมื่อวานนางไปออกงานอีเวนต์
เราก็เลยไปเจอคุณตายมาก็เลยอยากจะถามหน่อยว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้างแล้ว
สภาพจิตใจรวมไปถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นในครอบครัวมันดีขึ้นหรือยัง
ตอนแรกเนี่ยตายเองเห็นว่าจะให้สัมภาษณ์เปิดใจกับสื่อมวลชนนะ
แต่พอท้ายงานงานเสร็จปุ๊บเปลี่ยนใจค่ะ

เห็นว่าแหล่งข่าววงในเนี่ยเขาบอกว่าอาจจะเป็นคำขอร้องจากสามีก็ได้นะ
เพราะว่าตอนนี้คุณทิมพิธาเนี่ยกำลังจะผ่านตัวมาเล่นการเมืองแบบจริงจังด้วยค่ะ
และแหล่งข่าวให้ข้อมูลมาด้วยว่าตอนนี้ทั้งคู่อยู่ในขั้นตอนการเจรจาเรื่องหย่าจริง
แต่ว่าจะได้ข้อสรุปยังไงก็ต้องรอติดตามกันอีกที

อยากให้ครอบครัวนี้กลับมาน่ารักแล้วก็มีความสดใสกันเหมือนเดิมนะคะ

ก็เป็นครอบครัวที่หลายคนก็แบบดูกันมานานนะคะ
แล้วลูกสาวก็อยู่ในวัยน่ารักด้วยนะคะ